เรื่องต่อไปไปกินกันดีกว่าอาหารแปลก

นำเสนอกันอยู่บ่อยไม่ว่าจะเป็นต่มเป็นยำเป็นก้อยก็แล้วแต่
แต่ว่าคราวนี้นะแหมมันน่าติดอกติดใจมากเพราะว่าเมนูที่จะไปทานมันคือ
ซูชิไข่มดแดง

ไม่ใช่เป็นแบบไข่ปลาคาเวียไม่ใช่ไข่กุ้งอะไรนะ
ไข่มดแดงเนี่ยจะเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นอีสานนะคะ
หน้าตาก็ดูเป็นญี่ปุ่นหน่อยแต่ว่ารสชาติแล้วก็วัตถุดิบคืออีสานบ้านเฮานี่แหละเด้อ
เจ้าของร้านโวยวายคาเฟ่
โวยวายคาเฟ่ เออร้านเขาเขาก็ลงภาพ นี่ร้านนี้ของเขาเนี่ยนะ โวยวายคาเฟ่ ครับ
เขาก็ลงภาพแล้วก็ข้อความเผยแพร่เชิญชวนนักชิมให้ไปลิ้มลองซูชิไข่มดแดงที่ทำขึ้น
เฉพาะช่วงนี้เพราะว่ามันมีฤดูการไข่มดแดงไงช่วงนี้ไข่มดแดงมาเยอะนะ
และสูตรเนี่ยก็คิดค้นขึ้นมาเองแต่ว่าใครจะทานต้องจองล่วงหน้านะให้โอกาสหนึ่งวัน
ปรากฏว่ามีคนจองเยอะมากอืม
เพราะว่าสูตรเด็ดเคล็ดลับเขามีเขามี
นั่นก็คือการนำข้าวเหนียวมาใช้แทนข้าวปั้นนะคะ
ก็คือเป็นแบบไทยสไตล์เลย เลย ครับ
แล้วก็ห่อด้วยสาหร่ายห่อให้มันหนาให้มันสูงขึ้นมาหน่อย
แล้วก็ปรุงไข่มดแดงกับน้ำยำที่คิดค้นสูตรขึ้นมาเอง
จากนั้นก็ตักโรยบนข้าวเหนียวนะคะ
ให้มันพอดีกับขอบสาหร่ายตามด้วย
ผักชีฝรั่งหรือชาวบ้านเรียกกันว่าผักชีหนาม

ผสมกันเลยกลิ่นก็จะหอมสีก็จะสวยโรยเข้าไปค่ะ
เสร็จสิ้นเรียบร้อยจัดใส่จานแบบนี้หนึ่งจานมีสี่ชิ้น
ออกมาหน้าตาน่ารับประทานส่วนรสชาติมันก็เหมือนก้อยกับข้าวเหนียว
ไปถามเจ้าของร้านดีกว่าว่าคิดได้ยังไงเมนูนี้
เป็นคนชอบทำอยู่แล้วครับเป็นคนชอบทำอาหารอยู่แล้วพอดีตอนเด็กย่ากับ
ปู่อยู่กับย่ากับปู่เขาก็คือสอนให้เราทำตั้งแต่เด็ก ก็คือเริ่ม
เริ่มศึกษาเองคิดค้นเอง
แล้วก็ยิ่งเราจบศิลปะมาอย่างเงี้ยเรามีความคิดสร้างสรรค์ในการจัดจาน

ว่าการจัดให้มันดูดีมันก็เพิ่มมูลค่า
คราวนี้ก็เท่าที่นึกได้คือไข่มดแดงก็ไปแกงกับผักหวาน
เอาไปทำอะไรแบบซึ่งเราก็เคยกินมาแล้ว
ก็เลยเราลองมา mix ดูครับลองมามา mix ดูว่า
เอาไข่มดแดงมาทำเป็นแบบนี้ดีไหมผสมกับข้าวปั้น
ให้มันออกเป็นสไตล์ที่ที่เรา อยากทำ
ดีแบบนี้เขาก็ทำขายนะคะ
ก็คือ๑จานสี่ชิ้นเก้าสิบเก้าบาท
แล้วก็ไม่ใช่แค่นี้ยังมีเมนูเครื่องดื่มนั่นก็คือมะปรางไข่ค่ะ
นำมาปั่นนำมาเป็นน้ำผลไม้ดื่มคู่กันอเด็ดอร่อยทีเดียวนะคะ
อันนี้ก็โชว์ภาพสวยยั่วน้ำลายกันไป
ริมถนนศรีหราชเดโชชัยตำบลบ้านคลองอำเภอเมืองพิศนุโลก ครับ
ร้านเขาก็จะเป็นบรรยากาศสบายเรียบง่ายมีอาหารมากมาย
โทรไปสั่งหรือว่าจะไปทานที่ร้านกันได้เปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงสองทุ่มนะคะ
ร้านนี้เนี่ยครับโอ้โหเรื่องของวัตถุดิบเขาก็เน้นย้ำมาเป็นอย่างดี
เพราะว่าข้าวคั่วแล้วก็พริกแห้งเนี่ยเขาบอกว่าเขาทำเองด้วยนะ

สูตรของเขาเองวัตถุดิบทำเองด้วย
ครับเอาล่ะ ใช่ จานเก้าสิบเก้าบาทเหรอ
ชิ้น อ่าแล้วก็ต้องสั่งก่อนหนึ่งวันเพราะว่าไอ้วัตถุดิบของเขาไข่มดแดง
มันต้องไปหาก่อนไงหายากนิดหนึ่งนะครับ